พาไปดูคลิปที่โลกออนไลน์ตอนนี้เขาก็แชร์กันนะคะ
เขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวคล้ายกับทหาร

ชกประตูจนทะลุเลยนะคะแล้วก็ขึ้นไปชั้นสองไล่ต่อยพนักงาน
เขาบอกว่าสาเหตุก็มาจากหึงหวงภรรยาที่ทำงานอยู่ที่บริษัทนี้นี่แหละค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ห้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ในคลิปเนี่ยปรากฏผู้ชายที่อยู่ข้างนอกนี่แหละ
แต่งกายคล้ายกับทหารบุกมาที่บริษัทสินเชื่อแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์
ใช้มือชกประตูไม้จนทะลุเลยนะคะ
แล้วก็เดินขึ้นมาชั้นสองพยายามไล่ชกต่อยพนักงานหนุ่มคนนึงค่ะ
ข้างในก็เริ่มจะวุ่นวายกันแล้วหลายคนก็เริ่มวิ่ง
คือเขาพยายามไล่ชกต่อยพนักงานแล้วก็มีพนักงานชายสามคน
พนักงานหญิงอีกหนึ่งคนคอยห้ามแล้วก็ฉุดกระชากเอาไว้
แต่ชายคนดังกล่าวก็ไม่ยอมหยุดนะคะ
ยังพยายามชกต่อยพนักงานชายทั้งสามคนด้วยอารมณ์โกรธแค้น
จนสุดท้ายเนี่ยมีตำรวจแล้วก็ทหารคุมตัวผู้ชายคนนี้ออกไป
โลกออนไลน์พอแชร์ไปแหมคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเนี่ยแหละค่ะ
คือคนพยายามห้ามแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่หยุดเนี่ยค่ะ

พอไปตรวจสอบเรื่องราวครั้งนี้ก็ปรากฏว่า
ผู้ชายที่แต่งกายคล้ายกับทหารคนนี้เป็นทหารจริงค่ะ
คือจ่าสิบเอกวิทูลแดงชาติ
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นนายสิบช่างอาวุธ
สังกัดกองร้อยมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบหก
ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก
ถามถึงสาเหตุว่าทำไมถึงไปบุกที่บริษัทนี้แล้วก็ไปไล่ต่อยพนักงาน
เขาบอกว่าเขาหึงหวงภรรยาที่ทำงานเป็นพนักงานในบริษัทสินเชื่อนี้แหละ
เขาระแวงว่าภรรยาเนี่ยอาจจะมีกิ๊ก
อาจจะเป็นกิ๊กกันกับพนักงานชายในที่ทำงานเดียวกัน
ซึ่งที่ผ่านมาลองไปเช็คดูแล้วเนี่ย
ผู้ชายคนนี้เคยตามภรรยาไปที่ทำงานแล้วก็ทะเลาะตบตีกันในที่ทำงานหลายครั้งค่ะ
ภรรยาเองก็เคยไปแจ้งความที่สภ.เมืองเอาไว้ด้วยเหมือนกัน
พอเราโทรศัพท์ติดต่อไปสอบถามจ่าสิบเอกวิทูล
ก็คือคนที่เนี่ยอารวาสต่อยเขาอยู่เนี่ยนะคะ
เขาก็ยอมรับนะว่าเขาทำจริง
เขาไม่พอใจที่พนักงานชายในบริษัทเนี่ย
มาพูดจาหยอกล้อภรรยาของเขาแบบถึงเนื้อถึงตัว
เขาบอกว่าที่เขาทำเนี่ยเป็นการทำเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีตัวเอง

ผู้บังคับบัญชาก็มีการสั่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงทันที

เบื้องต้นให้กักบริเวณแล้วก็รอผลสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง